นะคะพูดถึงกิจกรรมดีๆที่หลายๆคนทำในช่วงของพระราชพิธีนี้นะคะ
ก็มีกิจกรรมของชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะที่เขาลงชื่อเป็นจิตอาสาเฉพาะกิจครับ
ที่จะช่วยงานพระราชพิธีในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ ซึ่งก็ได้ไปรับของพระราชทานมาแล้วนะคะ
เป็นอุปกรณ์ต่างที่จะนำมาใช้ในงานนี้ค่ะมีหนูน้อยวัยสามขวบมาร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ
คุณผู้ชม เด็กชายประพลทิพยชิตอายุสามขวบนี่แหละค่ะ
เป็นหนึ่งในจิตอาสาเฉพาะกิจงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
คือลงชื่อเอาไว้เรียบร้อยถึงวันเนี่ยก็เดินทางมาพร้อมกับครอบครัว
เพื่อที่จะรับมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่จิตอาสาเฉพาะกิจ ซึ่งก็จัดอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนะคะ
นายอำเภอเมืองสุราชคือนายชุมพลสุขใสบอกว่าปลื้มใจมากค่ะ
ที่ประสบกรณิกรได้แสดงความจงรักภักดีแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนวัยใดนี่นะคะก็มากันหมดเลยค่ะ
ที่สุราธานีเนี่ยนะคะก็มีผู้สมัครเป็นจิตอาสาเฉพาะกิจ
งานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทั้งหมด แปด ประเภทงาน คืองานดอกไม้จันทร์งานด้านการประชาสัมพันธ์
งานโยธางานขนส่งเพื่อความปลอดภัยของประชาชน
งานบริการประชาชนงานแพทย์งานรักษาความปลอดภัย
และงานจราจรด้วย และสำหรับจิตอาสาเฉพาะกิจที่ลงทะเบียนไว้
จะได้รับสิ่งของพระราชทานก็ประกอบไปด้วยบัตรประจำตัว
เสื้อยืดโปโลสีดำหมวกผ้าพันคอปลอกแขน
เพื่อที่จะนำไปใช้ในกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์

นี่น้องประพลก็แต่งตัวเต็มยดหล่อมากเลยทีเดียว

ก็มาเป็นกำลังใจใครเห็นแล้วก็ชื่นใจว่า
เด็กเขายังเสียสละเป็นจิตอาสาเลยนะคะ

นี่ก็คือการปลูกฝังมาตั้งแต่เป็นแบบครอบครัว

โตขึ้นมาก็โอ้โหน่าจะเป็นคนที่มีจิตอาสาดีมาก